สวัสดีครับ หลังจากช่วงที่ผ่านมาครับหลายจุดตอนบนจนถึงตอนกลางต้องเตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองที่มีการประกาศเตือนกันอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้คงโล่งอกโล่งใจได้บ้างนะครับแต่ว่าใครที่จะไปเที่ยวทะเลในช่วงวันหยุดนี้ทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทยคงต้องระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยเนี่ยแหละครับเพราะว่าเป็นจุดที่จะต้องรับมือต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์พายุฤดูร้อนซึ่งแน่นอนครับก็จะทำให้
เกิดฝนแล้วก็คลื่นที่สูงด้วยใครที่จะท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าวก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังสถานการณ์จะดีขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับซึ่งช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับจุดที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปก็คือในบริเวณตอนกลางนี่แหละครับเพราะว่าสิ่งที่จะเข้ามาทดแทนอากาศเย็นก่อนหน้านี้ที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับสภาพอากาศเมืองไทยของเราก็คือความชื้นจากทะเลนะครับเข้ามาสะสมเยอะๆเข้าเนี่ยนะครับช่วงแรกก็จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของฝุ่นละอองตามมาด้วย
หลังจากนั้นก็มีโอกาสการเกิดฝนทีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงมาทำให้เกิดพายุฤดูร้อนแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับจังหวัดไหนภาคไหนในวันพรุ่งนี้ต้องเจอกันบ้างมาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับภาคเหนือครับจุดที่ต้องระวังเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับก็คือในบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะครับส่วนพื้นที่ภาค
สูงสองเมตรนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไป

ส่วนฝั่งอันดามันครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือ
ระนองพังงาภูเก็ตตรังและสตูนนะครับ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ถึงแม้ว่าความแปรปวนที่เกิดจากความเย็นที่แผลลงมาจะหายไปแล้วเนี่ยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือช่วงเย็นครับ
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงวันพรุ่งนี้
ก็คงต้องตรวจสอบฟ้าฝนด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ